คุณผู้ชมครับลุ้นของเรื่องรางวัลเมื่อวันที่ผ่านมานี่เองสองสามวันก่อน
แต่ว่าที่เขาลุ้นกันตอนนี้เลยนะ

ลุ้นกันมากในทุกจังหวัดเลย
เออคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิด

นี่พอได้ยินเพลงแบบนี้
โบกมือหยอยบอกน้อยจะไปชายแดน
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการเกณฑ์ทหาร

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่นี่ที่จังหวัด
เพชรชบูรณ์เขาบอกว่ามีทีเด็ดโอ้โหเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับ

คุณคะเมื่อสักครู่นี้คนจับเนี่ยคือคนที่ดีใจหรือยังไง
เขาก็ต้องมาลุ้นไงลุ้นญาติพี่น้องเขาคนสนิทเขาอะไรแบบนี้

ขนไว้ก่อนนะจะดำหรือจะแดง

นี่ครับที่หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ก็พบว่ามีชายไทยที่เข้าเกณฑ์ทหารในพื้นที่ห้าตำบลก็คือ
ตำบลวังโป่งตำบลวังหินตำบลท้ายดงตำบลวังสารและตำบลซับเปิบนะครับ
ก็ต่างก็มากันพร้อมแล้วครับร่างกายสมบูรณ์ก็ต้องมาคัดเลือกทหารกัน
เมื่อถึงเวลาสำคัญในช่วงของการจับใบดำใบแดงเดี๋ยวจะให้ดูไฮไลท์เลย
ในช่วงที่มีการจะจับใบดำใบแดงนะคุณผู้ชมนะ
จากการคัดเลือกทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนเนี่ยจะทำการจับใบดำใบแดงกัน
เพื่อส่งเข้ากองประจำการจำนวนหกสิบคนนี่นี่เห็นไหม
มีพระมาด้วย มีพระ พระมาด้วยครับ
มาหนึ่งรูปนะครับมาร่วมคัดเลือกในครั้งนี้
ชื่อว่าพระอานนท์เป็นพระลูกวัดภูเขาทอง
มาทำการเขย่าอย่างนี้เพื่ออะไรรู้ไหมเหมือนเป็นการเจิม
เจิมหายสำหรับใส่ใบดำใบแดง เสริมความเป็นสิริมงคล โอ้โห
แต่เจ้าหน้าที่ทหารเขาก็พูดโพร่งออกมาเลย ว่า
ส่วนใหญ่คนที่เจิมเนี่ยนะ จะมีอนาคตเป็นอย่างไร
ผมว่าไปลองฟังพี่ทหารเขาพูดดีกว่าครับ ว่ามาเลยค่ะ
จากประสบการณ์แล้วที่ผ่านมาส่วนใหญ่ คนปลุกเสกไม่รอด
ได้ยินแล้วนะคนปลุกเสกไม่รอด
เพราะฉะนั้นคราวนี้คนปลุกเสกจะรอดหรือไม่รอด
ผมว่าไปดูภาพกันเลยครับ ไปดูค่ะ

เดี๋ยวนะกองเชียร์เนี่ยดีใจมากออกหน้าออกตานึกว่าจะไปเกณฑ์ทหารเอง
ย้ำให้ฟังอีกทีแล้วกันตอนที่เขาจับขึ้นมาเผื่อบางคนได้ยินไม่ชัด
ว่าพี่ทหารเขาพูดว่าอะไรเขาบอกว่าทหารบกผลัดที่สอง
ก็คือจับได้ผัดสอง ได้แน่เลย

จริงแล้วเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามันเป็นสีสันนะคือเวลาจะไปคัดเลือกทหารเนี่ย
ก็จะมีสีสันทั้งกองเชียร์มีแบบโอ้โหกิจกรรมต่างสนุกสนานมากมาย
แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็อยากได้ใบดำเพราะว่าติดภารกิจอะไรต่าง

แต่ว่าคนที่อยากเป็นทหารก็ไปสมัครได้ไง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องฝากกันไว้

เพราะว่าเกิดเป็นชายไทยต้องรับใช้ชาติ
แต่ถ้าเกิดเป็นสามีแห่งชาติ

ยิ่งใหญ่ไหม เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะคุณชนะ ถูกไหม

แต่ไม่เคยทำ คุณชนะ